ล่าสุดคุณผู้ชมที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ว่าสั่งโรงแรมรีสอร์ททุกแห่งปิดให้บริการแบบไม่มีกำหนดนะฮะ
จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่วนจังหวัดตากครับ ค่ะ
ชายแดนแม่สอดเพิ่งจะเอารั้วรวดหนามไปติดล้อมเอาไว้สามเมตรป้องกันแรงงานต่างด้าวเข้ามา
คำถามคือมันไม่ช้าไปเหรอเออเพิ่งจะเอาไปกั้นนะตอนนี้มันก็จะได้ผลอะไรนะฮะ
แต่ว่าดูหน่อยแล้วกันวันนี้เนี่ยมีการเปิดลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายทั่วประเทศครับ
นะอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะก็คือที่แม่สอดเนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองของคนงานต่างด้าวมาเยอะนะ
ทั้งถูกกฎหมายผิดกฎหมายก็ว่ากันไปแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มแรงงานผิดกฎหมายที่จะไปขึ้นทะเบียน
แต่ว่ายังคงเงียบเหงาอยู่นะครับมีแต่แรงงานจำนวนหนึ่งที่ไปรอตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลแม่สอด
ขณะที่ด่านพรมแดนถาวรแม่สอดแห่งที่หนึ่งติดสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งอำเภอแม่สอดเนี่ยนะ
ฝ่ายความมั่นคงไปติดตั้งรั้วรวดหนามเป็นรั้วหีบเพลงนะฮะ
สูงสามเมตรรอบแนวเกาะ โนแมนแลนด์นะฮะกลางแม่น้ำเมยนะฮะ
แนวประชิดกับรั้วชายแดนหลังพบว่าไอ้เกาะเนี้ย
ปัจจุบันมีกลุ่มคนต่างด้าวเนี่ยไปหลบซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายนะฮะ
แล้วก็เฝ้าระวังกลุ่มโรฮิงญาด้วย

จุดนี้นอกจากรั้วรวดหนามหีบเพลงแล้วก็มีการวางกำลัง
เฝ้าสังเกตการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
ส่วนถนนสายแม่สอดตากทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ตั้งจุดสองชั้นเลยตรวจทั้งผิดกฎหมายทั้งสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็ตรวจคัดกรองบุคคลที่จะลักลอบเข้าเมืองนะครับ
อืมทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชหน่อยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีการประชุมกันเนาะ
หาแนวทางว่าจะช่วยเหลือจะแก้ไขปัญหาในเรื่องโควิด สิบเก้า นี้ยังไง
นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่สวนวิภาบ้านบุไซตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวนะคะ
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน
ระดมสมองแชร์ไอเดียการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า
ที่ตอนนี้มันกระทบกับการท่องเที่ยวจริงนะคุณ
ธุรกิจโรงแรมที่พักรีสอร์ทโฮมสเตย์ร้านอาหารร้านของฝากของที่ระลึก
สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ได้รับ ผลกระทบหมด เลยค่ะน่าจะหยุด เพราะว่าเรา รู้ว่า
และแน่นอนสิ่งที่ตามมากระทบต่ออาชีพกระทบต่อรายได้ของคนในชุมชน
ทีนี้เขาก็เลยมาประชุมกันเพื่อเอาไอเดียทั้งหมดมารวมกัน
เป็นการสะท้อนปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็หาแนวทางแก้ไข
เดี๋ยวจะเอาข้อตกลงที่ได้จากที่ประชุมเสนอกับผู้ว่า
เพื่อให้พิจารณาหาแนวทางช่วยเหลือต่อไปด้วยนะคะ
ไปดูที่จังหวัดกาญจนบุรีครับนายจีมระเกียรติภูมิสวัสดิ์นะฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีครับและเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อ
จังหวัดกาญจนบุรีครับมีการออกคำสั่งลงวันที่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ปิดโรงแรมรีสอร์ทรวมถึงสถานที่ที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะตั้ง
วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงแต่ผ่อนผันให้สถานประกอบการที่มีผู้เข้าพักอยู่หรือว่าเช่าพักแบบระยะยาวดำเนินการต่อไปตามสมควร
กว่าผู้เข้าพักจะออกจากที่พักทั้งหมดแล้วก็ปิดสถานที่ทันที
คือถ้าเกิดเป็นรายวันนี้ต้องปิดเลยแต่ถ้าเกิดรายเดือนเนี่ยยังได้อยู่
ถ้าเขาอยู่ก็ให้เปิดจนกว่าเขาจะออกไปค่ะนะฮะเหตุผลที่ออกคำสั่งนี้
เนื่องจากว่าโควิดสิบเก้าขยายขอบเขตการแพร่ระบาดเป็นวงกว้างแล้ว
กระจายไปหลายพื้นที่นะฮะแล้วก็มีการตรวจพบการแพร่ระบาดไป
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มกัน
ของผู้คนจำนวนมากประกอบกับจังหวัดกาญจนบุรีนั้น
เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมีคนไปเยอะนะฮะแล้วก็
มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเยอะด้วย
ข้อมูลณวันที่สิบสี่มกราคมคือเมื่อวานครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีรายงานว่า
มีผู้เข้ารับการตรวจหาเชื้อแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก ราย
ไม่พบเชื้อ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า รายนั่นหมายความว่าไปพบเชื้อห้าราย
นะผู้ป่วยหนึ่งในห้ารักษาหายกลับบ้านไปแล้ว
แล้วก็ต้องรอการตรวจอีกห้ารายซึ่งเป็นชาวอีกหกรายซึ่งรอผลการยืนยัน
แล้วก็เป็นชาวไทยทั้งหมดด้วยนะครับอันนี้เป็นที่กาญจนบุรีนะครับ
ส่วนทางด้านของนายอนุทินชาญวิริกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ
ก็ออกมากล่าวถึงเรื่องของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้บอกว่าได้มีการตรวจเชิงรุกมาก
พอสมควรแล้ว นะสถานการณ์ก็อยู่ภายใต้การควบคุมได้ ค่ะ
ส่วนวัคซีนล่ะฮะวัคซีนควบคุมโควิดล่ะฮะตอนนี้ยืนยันแล้วนะครับว่าทุกวัคซีน
ไม่ทำให้โรคนี้พัฒนาจนกว่าทำให้อาการมันหนักขึ้น
แล้วในอนาคตเนี่ยก็จะมีการพัฒนาให้มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะ
ส่วนเรื่องของผลข้างเคียงจะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่หรือเปล่านั้น

คือถึงแม้วัคซีนที่มีการทดลองไปแล้วจะมีผลแพทย์ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามที
แต่ว่ามันไม่ทำให้อาการมันหนักเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
เดี๋ยวทีนี้ก็ต้องมาดูด้วยเพราะว่าทางคุณหมอก็มีข้อเสนอออกมาด้วยนะว่า
ถ้าสมมุติเกิดการฉีดเนี่ยถ้าเกิดจะให้คนกลุ่มเดียวแล้วก็ได้รับไปเลยสองโดสเนี่ย
กับการที่เอาวัคซีนนั้นมาฉีดให้ครบทั่วทุกคนทั้งประเทศ
แล้วเดี๋ยวค่อยรออีกโดสหนึ่งในปีหน้าอันไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากัน